ใช่ก็ตอนแรกไม่ได้ลางานใด

แล้วก็กลับมานั่งคิดว่า เฮ้ยมันไม่ได้หรอก
เพราะว่า คือเหมือนในห้องเขาอะเด็กเพื่อนๆเขาอะได้
ก็คือเหมือนแบบเขาอาจจะไปนั่งอยู่แบบ
อะไรเงี้ยคือเราคิดว่าเออเดี๋ยวตอนเย็นค่อย ว่า กันอะไร เฮ้ยไม่ได้ก็สั่งเค้กแบบ คือวันแบบสั่งวันที่สิบสอง อ่าอ่า เดี๋ยวอ๋อ
แล้วก็เพิ่งจะลางานเมื่อวานว่าแบบ

ซึ่งเราก็แล้วเพื่อที่จะไปวันเกิดลูก

เออเราต้องไปจริง
แพทดูหน้าเขาออกเลยเขาดึงหน้ามาก
วันนี้ฉันนี่ฉันได้นั่งตรงกลางคือแพทย์จะดูหน้าลูกออกเลยแล้ว
แล้วแพทย์ก็ซื้อเป็นแบบคัพเค้กเล็กๆแจกเพื่อนอีกสิบหก สิบเจ็ดคน
เขาแบบถือเค้กไปให้เพื่อนแต่ละคนให้ช่วยถือของเขาอะไรอย่างเงี้ย happy

เราเลยแบบเออมันมันเราตัดสินใจถูกแล้วที่ที่เราเลือกที่จะแบบไปอะไรเงี้ย
แต่ปรากฏว่าตอนแรกลาปรากฏว่าวิ่งกลับมาทำทัน ด้วย อ๋อ ทันทัน
ก็กลายเป็นว่าเออเราได้ครบหมดเลยได้ทั้งของไปของลูกงานก็ได้ทำครบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าวินาทีแรกที่เขาเริ่มจำแล้วเราทำอะไรแบบนี้ให้เขา มันก็โอเคอะค่ะ
เซอร์ไพรส์หน้าหน้าเฮียตอนเซอร์อันนี้คือเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเนี่ย?
คือแพทย์ไม่ได้บอกเขาเพราะแพทย์ตอนเช้าอะ
ก็แค่แบบไม่ได้มีอะไรไม่ได้บอกอะไร
แล้วก็ไปถึงแล้วแล้วเขาก็งงเพราะตอนเราไปสายด้วยไง

แพทย์ว่าเขารู้แล้วค่ะว่าตอนนี้วันนี้วันเกิดเขา
ไม่ต้องของขวัญใหญ่โตเนาะแค่นี้ก็แบบโอ้
ที่บ้านไม่มีของขวัญให้ค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกปี
ก็แค่ อยู่ด้วยกัน อืมอืมค่ะแต่อยากให้แพทขอบคุณหน่อยพี่ปานาอาลง รูป หวานเต็มไปหมดอืมค่ะขอบคุณ มาก ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะที่เอ็นดูเรซซิ่งนะคะขอบคุณมาก
จริงๆขอบคุณทุกคำ อวยพรมากๆแล้วก็หวังเป็นอย่างมากที่ แบบเขาจะโตขึ้นมาเป็นเด็กดีอย่างที่ทุก คนต้องการนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ลางานใดๆอืมอืม ค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ ให้อินเสิร์ต คือเด็กสมัยนี้สามขวบรู้เรื่อง
เนาะเหมือนที่ปีใหม่